ราชธานีนะครับมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาตามหาคู่อริ
แล้วมันก็ลามปามไปถึงบ้านของชาวบ้าน
เขาก็เลยพยายามมาห้ามมาแยกกันสุดท้ายเนี่ยถูกยิงใส่เนี่ย
คนที่มาห้ามนะ ตายไปหนึ่ง เจ็บอีกหนึ่ง ค่ะ โอ้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับตีหนึ่งยี่สิบนะฮะ
นี่ตอนที่ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะฮะ
สพบังสวรรค์นะครับที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานีนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บสองคนนะครับ
บนถนนบ้านบางนา นะฮะ ในพื้นที่หมู่สามซอยบางนาตะบนบางสวรรค์
นี่ที่หน้าบ้านหลังนึงนี่หลังนี้นะฮะ คือมาถึงที่เกิดเหตุก็เจอแต่กองเลือดแล้วครับ
แล้วมีกระสุนปืนลูกซองอยู่นี่ฮะเป็นเศษกระสุนนะฮะ
เนี่ยแล้วก็มีหลักฐานที่เป็นชิ้นส่วนร่องรอยการยิงกันนะครับ
คนเจ็บสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คือนายจำนงคงเรื่องอายุสี่สิบเอ็ดปี กับนายธินกรถุงทองอายุยี่สิบสามปีนะครับ
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าหน้าท้องกับที่ขา นะฮะแต่ทีนี้ผู้ตายเนี่ย
ก็คือนายจำนงเนี่ยกระสุนมันเข้าจุดสำคัญด้วย แม้จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็ไม่ทันนะครับเสียชีวิตนะครับส่วนนายธินกรตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุนี่นะฮะ ตามที่พยานเขาบอกเล่าให้ฟังเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มากันนะครับมาตามหาคู่อริ
แล้วคนเจ็บคนตายเขาพยายามมาไล่มาห้ามยิงใส่เขานะครับ
นี่ฮะมีอายุสิบสี่ปีก็มีนะครับอีกคนชื่อเจมส์นะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อนายสุนันคงแก้ว อายุห้าสิบปี
เล่าว่าอย่างนี้ครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุยิงกันมีกลุ่มวัยรุ่น เจ็ดแปด คนหนึ่งในนั้นคือตั้นนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์วนเวียนมาตามถนนในหมู่บ้านเพื่อมาตามหาสุพนัทนะครับ
ที่เขาขัดแย้งกันอยู่นะเหมือนกับเคยมีเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายกันอยู่
สุพนัทเนี่ย เขาก็ไปหลบอยู่ที่บ้านของคนที่คุยกับเราที่ชื่อสุนัน
อยู่ที่บ้านแม่เขานะครับอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนัก
เนื่องจากปกติสุพนัทเนี่ยเขาชอบมาหลบมาอยู่แถวบ้านแม่ของคุณสุนันเขา
แม่ของคุณสุนันก็เลยโทรตามลูกชายบอกมาช่วยไล่กลุ่มวัยรุ่นหน่อย
เนี่ยโอ้โหเขามาออกันอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย เขาจะมาตามหาตัวสุพนัท
คุณสุนันเองก็มาแล้วพยายามขอร้องวัยรุ่นกลุ่มนี้กลุ่มของในตั้นเนี่ย
ว่าเออออกไปเถอะอย่ามาก่อกวนอะไรที่หน้าบ้านแม่เขาเลย
กลายเป็นว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่พอใจนะครับ แล้วก็ไปออกันอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน
ออกจากตัวบ้านเขาจริงนะฮะแถวแถวใกล้บ้านเขาจริงแต่ว่าไปอยู่ที่ถนนในหมู่บ้าน
คุณสุนันก็เลยโทรหาผู้ตายก็คือนายจำนง กับคนเจ็บก็คือธินกร
ให้มาช่วยกับมามาช่วยคุยกับวัยรุ่นกลุ่มนี้หน่อยแต่พอมาถึงเนี่ย
วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่พอใจนะฮะยิงใส่ทันทีนะครับแล้วก็พากันแยกย้ายหลบหนีไป
อันนี้ที่คุณสุนันเขาเล่านะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ก่อนที่ผู้ตายกับคนเจ็บจะถูกยิงนะครับ นี่จะเห็นว่าฝ่ายผู้ก่อเหตุนะฮะ
มาดักรออยู่ที่หน้าปากซอยบางนา ทางเข้าบ้านนายธินกรกับนายธินกรนะฮะ
ส่วนนายจำนงเนี่ยนั่งรถออกมาพร้อมกับธินกรมาถึงหน้าปากซอยนะฮะ
มีเสียงคนตะโกนด่าทอกันนะฮะ นี่ตรงจุดนี้นะฮะจะมีเสียงคนตะโกนด่าทอกัน
แล้วจะมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะนะครับ
คือตรงนี้มันมืดมันไม่รู้ว่าเสียงปืนของใคร ไม่รู้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน

จากนั้นจะมีรถกระบะที่ขับเลี้ยวไปทางขวานะครับ
ช่วงที่ช่วยคนเจ็บไปโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วมันก็จะมีกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่จะจับภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หนีไปทางถนนบางนานะครับ
ทำให้ตำรวจเนี่ยมีเบาะแสเรื่องเส้นทางหลบหนีของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ทำให้เห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ยขี่รถมาเนี่ยสามคันนะฮะ

ชุดสืบสวนของตำรวจสุราชธานีนะครับแล้วก็สพบางสวรรค์ด้วย
วันนี้นำกำลังไปปิดล้อมตรวจค้นนะครับ
นี่บ้านต้องสงสัย แล้วก็คุมตัวในตั้นได้ในตั้นอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะ
พวกอีกแปดคนส่วนใหญ่เป็นเยาวชนนะครับ
ยึดจักรยานยนต์สามคันที่ขี่ไปก่อเหตุได้
มีปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก
มีคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนยิงเนี่ยชื่อนายนัทพลนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขาอ้างว่าพอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับคือบ้านแม่ของนายสุนัน
ถูกนายสุนันเนี่ยแหละนะใช้มีดพระไล่ฟัน
จนเมื่อผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บเนี่ยขี่รถ
มาเขาบอกเขาได้ยินเสียงคล้ายระเบิดปิงปองก่อนก็เลยยิงต่อ
โต้ไป ทำให้ถูกยิงเจ็บไปคนหนึ่งแล้วก็ตายไปอีกคนนึง ตำรวจ
แจ้งข้อหานะครับทั้งหมดก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นะครับ แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยที่เหลือก็เป็น
เรื่องของอาวุธปืนนะฮะ พรุ่งนี้จะส่งฟ้องหนึ่งคนเป็นเยาวชน
อายุสิบสี่ปี ส่วนอีกเจ็ดคนเดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดก่อนนะฮะ อยู่
ระหว่างการรอขออนุมัติศาลออกหมายจับด้วยนะครับ นี่นะครับ
คุณวิมลวันวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับผู้สื่อข่าวของเราที่
จุดเกิดเหตุเนี่ยเจอญาติของคนตายนะฮะคือนายจำนง วันนี้นี่
มนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ แน่นอนแล้วครับว่า
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า แม่ของนายจำนงบอก
ว่าเมื่อเดือนก่อน สามีเพิ่งเสียชีวิตนะ ก็นี่ปกติอยู่
กระบีกำลังจะย้ายมาอยู่กับลูกชาย ที่บางสวรรค์สุราชธานี
กลายเป็นว่าลูกมาตายอีกแล้วนะฮะ แม่บอกกังวลว่าคดีจะ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ เพราะฝ่ายคู่กรณีเนี่ยเขา
อ้างว่าฝั่งของลูกชายที่เสียชีวิตกับเพื่อนที่เจ็บเนี่ย
เป็นฝ่ายเริ่มก่อน จะยิงหรือว่าปลาระเบิดใส่ก็ตาม นี่หน้า ค่ะ
ของผู้ตายนะฮะ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับคือนายจำนงนะครับ
เมื่อช่วงเช้าตำรวจก็มาตรวจสอบนะบอกมาขอตรวจเรื่องของคราบเขม่าวดินปืน

แม่ยกให้เป็นหน้าที่ของเขาแม่แรงไม่ออกรู้ แรงไม่ออกบอกตรงๆ
อยากจะให้อยากจะให้ลูกได้รับความเป็นธรรม ให้อาโตเป็น
คือว่าอยากให้ลูกเป็นธรรมที่สุดเลย ส่วนญาติของนายธินกรคนเจ็บนะครับ
บอกว่า ระหว่างที่ทั้งสองคนคือคนเจ็บคนตายเนี่ย
เขานั่งอยู่ที่บ้าน มีคนโทรมาบอกให้ออกมาช่วยเคลียร์ปัญหาให้หน่อย
ทั้งสองก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกไปกัน ไม่นานก็มีคนโทรมาอีกทีนึง
แต่บอกว่าธินกรเนี่ยถูกยิง ญาติเลยรีบออกมาดู
พบว่านายธินกรถูกยิงเนี่ยบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
ส่วนนายจำนงนอนฟุบอยู่ข้างทางเขาก็รีบพาส่งโรงพยาบาลกัน
สุดท้ายนายจำนงเสียชีวิตนะครับ คือญาติของนายธินกรเขาบอก
เขายังกังวลใจนะฮะคือตอนนี้ก็คลายความกังวลแล้ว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
บอกว่าเมื่อช่วงตีสี่เนี่ยมีตำรวจมาเคาะประตูบ้าน มาถามหาลูกชาย ก็บอกว่าลูกชายเนี่ยออกไปเที่ยวกับเพื่อนตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กลับเลย
ยอมรับว่าตกใจมากที่ตำรวจมาบอกว่าลูกชายไปยิงเขาตาย ที่ผ่านมาเคยเตือนตลอดว่าอย่าออกไปเที่ยวกับเพื่อนอย่าติดเพื่อนให้มากนัก
เพราะเขาออกไปเที่ยวกับเพื่อนทุกคืน เรื่องทางคดีคงไม่ประกันตัวก็ขอปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย ทีนี้เราก็ถามว่าเอ๊ะลูกชายเนี่ยลูกเลี้ยงเนี่ยมีปืนไหม นะทางพ่อเขาบอกไม่มีนะ อ่าแต่ก็เห็นถือบ่อยๆหรืออาจจะไม่มีเป็นของตัวเองไปเอาของใครมาถือก็ไม่รู้
ตกใจเลย ซึ่งก็ผมตัดสินใจว่า ถ้าว่ามันทำผิดเลยก็มันดับผิดไป ติดร่างก็ติดไป ถึงแม้มัน ถ้าว่าเขาตี ประกันตี ด้วยก็ไม่มีตั้งที่ว่าให้มันติดไปเลย